มาถึงเรื่องของระบบไฟฟ้ากันบ้างนะครับ
ไฟฟ้าส่องสว่างทั่วไทยเป็นหัวใจสำคัญของการไฟฟ้านครหลวงเขานะครับ
แล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศในปีมหามงคลนะครับ
เขาเลยจัดกิจกรรมในการดูแลระบบไฟฟ้าชุมชน
แล้วก็ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวในชุมชนที่เกาะเกร็ดด้วย
เรื่องราวเป็นยังไงติดตามได้จากรายงาน
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนออกตรวจสอบระบบไฟฟ้าบริเวณวัดไผ่ล้อม
อำเภอเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ตามกิจกรรม กฟน.สานสัมพันธ์ ดูแลระบบไฟฟ้าและส่งเสริมความยั่งยืนสู่ชุมชน
กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวันราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศาเจ็ดรอบ
นอกจากจะช่วยเพิ่มความสว่างในยามค่ำคืน
เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแล้ว
ยังส่งเสริมศักยภาพธุรกิจการท่องเที่ยว
รวมทั้งได้เปลี่ยนเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้า

เพื่อทัศนียภาพที่สวยงาม
ทางการไฟฟ้าได้มาเปลี่ยนระบบ สายและก็เสานะครับ
ที่ มีเสาเอียงเสาไม้ดั้งเดิมอยู่กันมาหกเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
ไม้ก็มาเปลี่ยนเป็นเสาคอนกรีตนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลย
โดยเฉพาะที่อบตเก็ตเองก็ ก็เดิมการเปลี่ยนจนจะหมดทั้งอบตแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่กฟนจะลงพื้นที่ปรับปรุงระบบไฟฟ้าและหลอดไฟ
รวมถึงให้ความรู้แก่ชุมชนต่าง
ในพื้นที่การให้บริการของกฟน.ทั้ง สิบแปด เขต ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพัน